คุณผู้ชมครับก่อนจะเข้าสู่วันเวลาที่สำคัญ
คือ แปด พฤศจิกายนนี้ตามวันเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ
ที่จะเริ่มต้นการเลือกตั้งเข้าครูหา
หรือว่าการออกเสียงโหวตว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีนะครับ
ณขณะนี้เราจะลุ้นกันว่า
ใครถือแต้มต่อเหนือใคร
และแนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองสหรัฐ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานโดยคุณชัยรัตน์ถมยาครับ

อเมริกันก็จะออกไปเลือกประธานาธิบดี
คนใหม่ของสหรัฐอเมริกา
ตอนนี้คะแนนความนิยมนั้นค่อนข้างที่จะสูสีกันทีเดียว
ระหว่างโดนัลดทรัมป์กับฮิลลาลีคลินตัน

คะแนนความนิยมของแต่ละคนเป็นอย่างไร

ผมจะมาอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนนะครับ

อันนี้ก็เป็นแผนภาพใหญ่ของการเลือกตั้งสหรัฐ

ส่วนสีแดงก็จะเป็นฐานเสียงที่หนาแน่น
ลับกันไปมาไม่ได้เป็นฐานเสียงที่แข็งแกร่งของพักใดพักหนึ่ง
เพื่อที่จะลงไปหาเสียงแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ลงไปในพื้นที่ที่ตัวเองนั้น
คาดว่าจะมีชัยชนะค่อนข้างที่จะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ

อันนี้ก็เป็นแนวโน้มการสำรวจคะแนนความนิยมล่าสุด
เห็นได้ว่ามีทั้งสีน้ำเงินสีฟ้าอ่อน
ส่วนสีฟ้าอ่อนนั่นหมายถึงว่ามีแนวโน้มค่อนข้างที่จะสูง
เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในแต่ละรัฐนะครับว่า
ทำไมเขาถึงมีการคาดการณ์กันแบบนั้นนะครับ

ซึ่งก็ได้มีการคาดการณ์นะครับว่าแนวโน้มที่คนน่าจะไปเลือก
ส่วนตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
เช่นเลขเก้าเลขห้าสิบห้าใครที่ติดตามการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ
ระบบการเลือกตั้งของสหรัฐนั้น
จะไม่ได้นับคะแนนรวมทั้งประเทศนะครับ
ว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี

ก็มาจากสัดส่วนของประชากรในแต่ละรัฐ
ก็จะมีคณะผู้แทนได้ ห้าสิบห้า คน
แล้วคณะผู้แทนนี้จะเข้าไปเลือกได้อย่างไร

ใครก็ตามที่ชนะในรัฐนี้

จะได้คณะผู้แทนทั้ง ห้าสิบห้า คนไปเลย

นั่นหมายความว่าฮิลาลีจะได้คณะผู้แทนทั้งหมด ห้าสิบห้า คนไป
และทั้งประเทศจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด คนคณะผู้แทนนะครับ
นั่นหมายถึงว่าใครที่ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ก่อน ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ
อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนที่คาดว่าจะเลือกฮิลาลีขึ้นมาเป็นประธานธิบดี

อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของพรรครีพับลิกันบ้างนะครับว่าพรรครีพับลิกันนั้นมีแนวโน้มในรัฐไหนบ้างนะครับ
ก็จะมีสีแดงเข้มสีแดงอ่อนจะมีอยู่ที่ไอโอวาแล้วก็ที่จอร์เจีย
จอร์เจียนั้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะหลายสมัยมาแล้ว
เท่าที่ผมได้เคยทำข่าวมานับหลายสิบปี
ส่วนใหญ่แล้วจอร์เจียจะเลือกพรรครีพับลิกันที่จริงแล้วควรจะเป็นสีแดงเข้ม
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่กลายเป็นสีแดงอ่อน
นั่นหมายความว่าค่อนข้างที่จะเลือกทรัมป์แต่ว่าฮิลลารีก็ยังมีสิทธิ์ที่จะชนะในรัฐนี้ได้
แล้วก็ไอโอวาก็เช่นกันไปดูว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ไปดูคะแนนความนิยมของทั้งคู่ในรัฐจอร์เจียกับไอโอวานะครับ
จอร์เจียนั้นมีอยู่ที่ทรัมป์สี่สิบแปด ฮิลลารีสี่สิบสาม ไอโอวาเห็นไหมครับ
ต่างกันเพียงร้อยละสองเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งไอโอวาในคราวที่แล้วนะครับได้เลือกของพรรคเดโมแครตนะฮะ
อันนี้นะครับผลการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบสอง จะเห็นได้ว่า สองพันแปด ก็เลือกโอบามา สองพันสิบสอง ก็เลือกโอบามาด้วยคะแนนที่
ครั้งแรก สองพันแปด ค่อนข้างจะทิ้งห่างร้อยละสิบนะครับมาครั้งที่ สิบสอง ทิ้งห่างร้อยละหก
เกิดอะไรขึ้นกับไอโอว่าใน สี่ ปีให้หลัง
นั่นก็เพราะว่ามีประชากรที่เป็นชนชั้นกลาง
แล้วก็มีคนที่เป็นคนผิวขาวมากขึ้น
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นรีพับลิกัน
นั่นก็เลยทำให้ครั้งนี้ไอโอว่าครับเป็นรัฐที่จะต้องจับตามอง
เพราะว่าค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางพักรีพับลิกันมากขึ้น
แต่ฮิลาลีคลินตันก็ยังคงมีสิทธิ์อยู่ดี
แต่ว่าโน้มเอียงไปทางโดนัลดทรัมป์มากยิ่งขึ้น

จากการสำรวจล่าสุดนะครับอย่างที่ผมอธิบายไป
โดยที่รัฐที่น่าสนใจนั่นก็คือ สอง รัฐนี้ครับ
นั่นก็เป็นรัฐธิในการของศาสนาคริสต์รัฐธิหนึ่ง
บ้านเราก็จะเคยเห็นคนที่มักจะใส่เสื้อเชิดเป็นฝรั่งผูกเน็กไทย
ขี่จักรยานแล้วก็ไปเคาะตามบ้านเพื่อจะเผยแผ่ศาสนา
แต่คราวนี้พอได้โดนัลด์ทรัมป์มาเป็นตัวแทนพรรคก็ไม่ค่อยที่จะชอบโดนัลด์ทรัมป์เท่าไหร่
น่าสนใจทีเดียวรวมถึงอาริโซนาด้วยซึ่งเคยเป็นพื้นที่สีแดงมาก่อน
ไปดูคะแนนนิยมของทั้งคู่ครับ
เป็นพื้นที่สีแดงมาก่อนแดงเข้มเลยทีเดียวเพราะปี สองพันแปด ดูนะครับ
แต่มาคราวนี้ครับมาดูคะแนนความนิยม

ส่วนรัฐที่จะต้องเรียกว่าเป็นรัฐที่สำคัญ
ที่มีคะแนนของตัวแทนคณะผู้แทนค่อนข้างที่จะเยอะ
อันนี้เป็นสิ่งที่บรรดาผู้สมัครคาดว่าจะ
ต้องมีชัยชนะให้ได้ในฟลอริดาแล้วก็โอไฮโอแล้วก็ทั้งโอไฮโอแล้วก็ฟลอริดา
ไม่เคยเลือกประธานาธิบดีที่จะซ้ำ

ยกเว้นนะครับในปี สองพันแปด สองพันสิบสอง อันนี้เลือกโอบามาทั้งคู่
แต่เห็นไหมครับว่าคะแนนค่อนข้างที่จะไม่ได้ทิ้งห่าง
ปีที่แล้วร้อยละสามเท่านั้นที่โอบามาชนะไป
เนวาดาก็เช่นกันส่วนฟลอริดาก็เช่นกัน
เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว โอบามาชนะไปอย่างเฉียดฉิว

แล้วก็เมื่อ แปด ปีก่อนชนะไปก็เฉียดฉิวเช่นกัน

แล้วก็ฟอริดานี่เองครับเป็นรัฐที่มีคนบอกว่า
อย่างไรก็ตามถ้าทรัมป์ต้องการที่จะเป็นประธานาธิบดี
ต้องเอาชนะในรัฐฟลอริดาให้ได้
ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับ

ร้อยละห้าสิบ ร้อยละสี่สิบเก้า ห่างกันเพียงร้อยละหนึ่งเท่านั้น

เห็นว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันทีเดียวมาก
ฮิลาลีมีคะแนนอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบเจ็ด
ส่วนทรัมป์ร้อยละสี่สิบห้าต่างกันเพียงร้อยละ
จะเห็นได้ว่าผู้สมัครมักจะลงพื้นที่

นี่คือจากการสำรวจล่าสุด
ก็จะเห็นเป็นแผนที่ในลักษณะนี้นะครับ
ที่ผมบอกว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์
ถ้าเกิดไปดูพื้นที่ที่เป็นสีแดง
รวมถึงสีแดงอ่อนด้วยแล้วนะครับ
ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์จะมีคะแนนอยู่ที่
เขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า

เขาจะได้คะแนนรวมเป็นทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสี่ คะแนน
จะเห็นไหมครับว่า สองร้อยหกสิบสี่ ยังไม่ถึง
ในขณะที่ฮิลลารีคลินตันไม่ต้องเอาชนะ
เพียงแต่รักษาฐานคะแนนของตัวเอง
รัฐที่เป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วก็สีฟ้าจางนี้

ซึ่งจะทำให้เธอได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
เพราะฉะนั้นหนทางที่ทรัมป์จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีคือยังไงครับ
นอกจากนั้นแล้วต้องพลิกพื้นที่สีฟ้าอ่อนเหล่านี้แหละครับ
ให้กลายเป็นพื้นที่สีแดงให้ได้
และนั่นก็จะเป็นหนทางในการเปิดให้โดนัลด์ทรัมป์
ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
จะเห็นได้ว่าหนทางในการขึ้นเป็นประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์นั้น
ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ
แต่ว่าเรื่องอื้อเฉาของฮิลลี่คลินตันที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์สุดท้าย
ก็ทำให้ยากต่อการคาดเดาในผลการเลือกตั้งครั้งนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่เหลือ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องจับตามองการเลือกตั้งสหรัฐครั้งนี้

ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามการเลือกตั้งสหรัฐได้
ทางไทยรัฐทีวีในทุกช่วงข่าวสำคัญ
ส่วนตัวผมเองก็จะเดินทางลงพื้นที่ที่สหรัฐอเมริกาด้วย
แล้วก็จะรายงานจากพื้นที่เข้ามา

เลือกตั้งสหรัฐในวันที่ เก้า พฤศจิกายน
คือเช้าวันที่เก้าก็จะตกประมาณกลางคืนของวันที่แปดพฤศจิกายน

ซึ่งในช่วงเวลานั้นเราคงจะได้รู้กันแล้วนะครับว่า
ใครจะขึ้นมาบริหารประเทศมหาอำนาจของโลกประเทศนี้ครับ
ชัยรัฐถมยาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน